ถ้าพูดถึงอาจารย์ระพีสาคริกนะครับ

มีผลงานต่างที่สร้างคุณอุปการณ์กับประเทศไทย

ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเคยมีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ
ศาสตราจารย์ระพีสาคริกในฐานะที่มีบทบาทสำคัญ
ในงานวิจัยพันธุ์ข้าวและกล้วยไม้
ได้รับการขนานนามให้เป็นบิดาแห่งกล้วยไม้ไทยนะครับ
ด้วยการน้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มายึดเหนี่ยวนะครับ
เราจะย้อนกลับไปฟังคำสัมภาษณ์ของอาจารย์ระพีกันอีกครั้งจากรายงานครับ
แม้วัยจะล่วงเลยมาเกือบ เก้าสิบห้า ปี แต่ศาสตราจารย์ระพีสาคริก อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หนึ่งในบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในงานวิจัยพันธุ์ข้าวและกล้วยไม้ของไทย
หยัดในฐานะอาจารย์ของบรรดาลูกศิษย์ในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
และที่ปรึกษาด้านไม้ดอกไม้ประดับ
ของกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวและปรับใช้
ทำให้ทุกวันนี้มีแต่ความสุข
ผมนี่พัฒนาคนแท้ๆเลย
ไม่มีเรื่องวัตถุ นะแล้วก็กลั่นกรองอย่างดีเลย
เพราะผมเป็นเพื่อนกับเด็กๆนี่สิตรงนี้แหละ
ผมอยู่อย่างเป็นเพื่อนกันจริงๆกินนอนด้วยกันลำบากด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ย
นะเนี่ยผมเป็นผู้บริหารที่เป็นแบบนี้
แล้วก็ทำไมมา มา เห็น พระองค์ท่านเนี่ย
ทำอย่างที่ผมทำแหละ นะ ดูพระพักตร์รู้
สนุกสนุกกับงาน

ศาสตราจารย์ระพีเริ่มศึกษาและอุทิศตัวให้กับงานค้นคว้าวิจัยพันธุ์ข้าว พันธุ์ผัก และยาสูบ

กรรม มหาวิทยาลัยแม่โจ้
พร้อมไปกับการตั้งทีมวิจัยและผสมพันธุ์กล้วยไม้
จากความชื่นชอบส่วนตัว
จนทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีกล้วยไม้นับหมื่นสายพันธุ์
กลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญชนิดหนึ่งของประเทศ
ได้รับการยกย่องให้เป็นปูชนียบุคคลของวงการกล้วยไม้ แต่นั่นยังไม่ใช่ความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิต เท่ากับพระราชดำรัสที่เคยรับสั่งไว้เป็นยาชูกำลัง
ในวันที่ต้องเจอกับสารพันปัญหา
ชา นะสองหัวพันไม้ อย่างนี้มันก็ไม่ไปสิครับ เพราะผมเนี่ยเปิดหมด ผมก็ถูกเขาเกลียด นะบอกโดนผมผมถูกเขาหมายพวกไหนก็หมายหน้าไปเลยเพราะฉะนั้นมันดีแต่มันเอามาเปิดเผยหมดอะโอ้ยโดน แทงข้างหลังนี่เยอะแยะเลย
จริงในหลวงองค์นี้รับสั่งว่ายังไง
อาจารย์ อย่าท้อนะ
ติดตามผลงานของอาจารย์มาตลอด
นี่แหละแสดงว่าพระองค์ท่านนี่ไบรท์มากๆเลยอะ
มองลึกเข้าไปถึงตัวฐานได้เนี่ย
ยังมีอีกหลายแนวปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ซึ่งศาสตราจารย์ระพียอมรับว่า
ไม่สามารถถ่ายทอดให้ฟังได้ทั้งหมด
แต่ขณะนี้กำลังรวบรวมแนวพระราชดำริที่ทรงชี้แนะ
และสิ่งที่ได้จากประสบการณ์ทั้งชีวิต
บันทึกลงในหอจดหมายเหตุระพีสาคริก
มอบเป็นวิทยาธารให้กับชนรุ่นหลังได้เรียนรู้
และนำไปต่อยอดในการพัฒนาประเทศไทยต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน